คุณผู้ชมคะตำรวจจับได้แล้วค่ะอดีตโจรชื่อดังของภาคใต้ฉายาเขาคือไข่หมูก
ชื่อจริงเขาคือในเจิมเส้งเอียดนะคะคือเขาเป็นผู้ต้องหาหลายคดีอะค่ะ
แล้วก็ตอนแรกเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ต้นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการขู่ชาวสวนทุเรียน
คือตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนำหมายจับนะคะจากศาลจังหวัดพัทลุงไปจับกลุ่มไข่หมู่คนนี้
เขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีพยายามกันโชคทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์และบุกรุกนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.ป่าพยอม
ย้อนคดีนิดเดียวคุณผู้ชมค่ะเผื่อคุณผู้ชมจำไม่ได้นะคะ
คือเริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมมีชาวสวนทุเรียน
ในพื้นที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุงร้องขอความช่วยเหลือ
ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนแอบเข้าไป
แล้วก็ปอกเปลือกตรงโคนต้นแล้วก็เอาน้ำกรดไปรดต้นทุเรียน
ทุเรียนยืนต้นตายคุณผู้ชมคุ้นข่าวนี้ไหมคะ
แล้วทิ้งจดหมายเอาไว้ด้วยนะเขียนว่าพวกเราจะขอความช่วยเหลือ
ถ้าหากไม่ได้ตัวอย่างมีให้เห็นแล้วที่ต้นทุเรียน
ถ้าไม่อยากให้ต้นทุเรียนตายหมดทั้งสวนให้คุณติดต่อไปที่ลูกพี่กูได้
กูให้เวลาพวกมึงไม่เกินเจ็ดวันเน้นไม่เกินเจ็ดวัน
ขู่ไว้แบบนี้ เอาน้ำกรดไปรดต้นทุเรียนอะแล้วทิ้งจดหมายขู่เอาไว้อะคุณผู้ชม
มีผู้เสียหายหนึ่งในเจ็ดรายนะคะออกมาให้ข้อมูลว่า
ไม่มีเงินไปจ่ายค่าคุ้มครองให้พวกนี้หรอก
เพราะต้นทุเรียนค่าใช้จ่ายอย่างน้อยเนี่ยต้นละหนึ่งหมื่นบาทนะ
แล้วเหลืออีกหนึ่งปีก็จะมีผลผลิตแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกท้อใจมาก
แล้วขอบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่จดหมายขู่ค่ะ
มีการข่มขู่ด้วยว่าถ้าไม่จ่ายเงินค่าคุ้มครองจะฆ่ายกครัว
โอ้โห ตำรวจภูทรจังหวัดพัทลุงรู้เรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ประชุมเลย วางแผนสืบหาข้อมูล จนได้มาว่าเอ๊ะมันมีบ้านน่าสงสัยอยู่สองหลังอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
นำมาสู่การขยายผลไปตรวจค้นนะคะเมื่อช่วงเย็นยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ในพื้นที่ตำบลลันคอยอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
และหนึ่งในนั้นก็คือบ้านของในเจิมเซ้งเอียดอายุ เจ็ดสิบสอง ปีหรือฉายาไข่หมูค่ะ
อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ เขาเป็นตำนานโจรเรียกค่าไถ่ชื่อดังของพัทลุงคุณผู้ชม
การตรวจค้นในครั้งนั้นมันไม่มีหลักฐานค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าขอเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ผู้ต้องสงสัยสี่คนนะ
จนตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ก็เลยมาจับตัวไข่หมู่คนนี้ค่ะนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.ป่าพยอม
แต่ต้องขอบอกก่อนว่าไข่หมู่คนนี้ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่าในเจิมหรือไข่หมูคนนี้เป็นอดีตโจรดังของภาคใต้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ก่อคดีเยอะมาก โดยเฉพาะคดีอาญาตกเป็นผู้ต้องหาเจ็ดคดีเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนิดนึงนะ
ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอดีตโจรชื่อดังของภาคใต้เนี่ยเขามีคดีอะไรค้างเก่าคดีเก่าๆอยู่บ้าง
คดีในพื้นที่สภ.รัศดาจังหวัดตรัง มีสองคดีสภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังหนึ่งคดี
สภ.ชะอวด นครศรีธรรมราช หนึ่ง คดี สภ.เบตงจังหวัดยะลา หนึ่ง คดี
สภ.ท่าชนะสุราษฎร์ธานีหนึ่งคดี ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเมื่อปีหกสี่อีกหนึ่งคดี
นี่นะคะคดีเก่าของเขา
ก็ไปถามว่าเนี่ยในเจิมหรือไข่หมูคนนี้ถูกตำรวจจับแล้ว

ยังกลัวอยู่ยังไม่สบายใจ
เจิมหรือไข่หมูกโดนจับไปแค่คนเดียว

ไอ้ที่เขามาขู่มาอะไรคิดว่าเขาทำคนเดียวเหรอ

ไหนจะลูกน้องไหนจะอะไรเขาเยอะแยะ

ฝากตำรวจในพื้นที่นิดนึงชาวบ้านบอกยังไม่สบายใจเลยนะคะ
และในเจิมหรือไข่หมูคนนี้เขายังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่

มันก็ต้องมีแม่ลูกน้องลูกน้องบ้างอะแหละ

คือใจคอ เอาละแกปฏิเสธแต่ว่าใจคอแกจะเป็นโจรอย่าง
ยัน ยันอายุเท่าไหร่คะ